ตอนนี้ตำรวจเขาได้จับคนที่ก่อเหตุได้แล้วลูก
ขอให้ลูกสบายใจไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยให้ไปสู่ที่สงบ
ก็ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาดำเนินการขั้นเด็ดขาดให้ลงโทษ
ให้ ลงโทษประหารนะจบตายตามจบกันไปเลยนะลูกนะ
เอม ไม่ต้องเป็นห่วงลูก ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาจับคนร้ายได้แล้วลูก

โทษฐานก็คือประหารอย่างเดียว
กับครูเอ็มเนาะ ครับ ใช่ครับ เราพอ
เราทราบข่าวตอนไหนครับที่ว่าจับคนร้ายได้แล้วเนี่ย ประมาณ

ตอนที่จับได้เนี่ยเรารู้สึกยังไงครับตอนนั้น

ประหารชีวิตค่ะ ค่ะ เขารับโทษไหน สถานเดียว

ผมไม่อยากเจอเลยผมกลัวจะอด
สถานสถานใดก็คือให้ ให้ตกตามตายกันไปตามกันไปเลยดีกว่า
จะได้เป็นเยี่ยงอย่างของคนที่จะคิดทำไม่ดีต่อๆไป
เป็นอุทาหรณ์ ไปว่า ทำอย่างนี้ต้องโดนแบบนี้ได้รับโทษ แบบนี้ นะ เป็นอุทาหรณ์ใช่ครับ ใช่ ใช่
จะได้เบาๆ ถ้างั้นถ้าปล่อยไว้ไม่ละเลยให้เด็ดขาดมันก็อยู่ในอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ย ก็ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คือให้ตายตามกันไปเลย มันจะได้เบาบางไป
ถ้าอย่างนั้นมันก็สังคมก็จะอยู่แบบแบบเนี้ย